เป็นภาพบางอย่างที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด
ว่ากันว่ามันเหมือนพลังงานวิญญาณบางอย่างค่ะ
อืม
คือจะดูว่าเหมือนเป็นผู้หญิงแก่

เป็นพลังงานมอเตอร์ไซค์แน่เลย

อย่าเพิ่งดูเลยข้ามสิ่งที่ดิฉันให้คุณโฟกัส
ให้ดูร่างขาวที่เหมือนคนเดินผ่าน

มอเตอร์ไซค์นั้นมันเห็นอยู่แล้ว

แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งอะที่แบบ

เดี๋ยวมา คอยดูให้ดีจับตาดูให้ดีค่ะ

คือจังหวะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนะว่าเดินเนี่ย
เห็นไหมมันเหมือนมีตัวทะลุได้อะค่ะ

คือตอนแรกก็คิดว่าเออเป็นคนแหละ

แต่ภาพในช่วงที่จังหวะเดิน
จากมุมซ้ายมาตรงประตูอะ
มันเห็นรู้สึกแบบแปลกแล้วไงคะ

ไปต่างนานาพยายามคิด
มันเป็นความจริงว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะ

มันมัวไหมหรือมันมีข้อบกพร่องบางอย่าง

มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า

คนแก่ไหม อันนี้เราก็ยังไม่ทราบ นั่นน่ะสิ
แต่ ประตู เขา เปิดอยู่ นะ ข้อมูล แน่ชัด เจ้าของเขายังไม่ได้ บอกมา

ก็คิดได้หมดเลยอะค่ะซึ่งเรื่องนี้

เปิดหัวเอาไว้อย่างนี้แล้วกันนะ เออจั่วหัวไว้ก่อนนะ

ข้อสรุปเป็นยังไงเจ้าของคลิปก็ยังไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติม
แต่ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะดูต่อนะ
เข้าไปดูได้ในยูเซอร์ของท่านนี้นะคะ

บ้านใครเจออย่างนี้บ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะ

มีเรื่องให้ตื่นเต้นนะ